เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยวันนั้นมันเป็นยังไง
ถึงไปเนี่ยไปเจอเหตุการณ์นี้เข้าเนี่ย

ผมก็กะว่าชวนกินสังสรรค์นิดหน่อยกินข้าวอะไรตอนเช้าพอดีครับ

ก็มีวัยรุ่นนะครับที่ในคลิปเดินมามีคนหนึ่ง
กินข้าวก็คือก็มีเบียร์ด้วย อ่าใช่ไหมก็ อยู่ข้างๆตึกนั่นแหละ ตรงจุดที่เป็นลานจอดรถที่เอารถมาส่งครับ ครับครับครับผม
ใช่ใช่ครับ คุณสายชนจะส่งให้กับคุณวัด
ครับผม ครับ อ่าครับผมอ่าก็เลยอ้าวพี่ กินข้าวกันหน่อย แล้วก็ ดื่มเบียร์กันหน่อย

ก็มีวัยรุ่นเดินมา เดินมาอยู่ทางขวา ผมนั่งอยู่ทางนี้ไง
อันนี้เขาต่างคนต่างมองหน้ากันกับพี่วัดผมก็ไม่ได้อะไร
แค่มองดูเขาเฉย คนที่เดินมาคือคน คนใส่เสื้อแดง
คนใส่เสื้อสีแดงนะครับผมอ่าภาพเหตุการณ์ที่ท่านผู้ชมเห็น
จะเป็นช่วงที่เขาไปตามพวกมาแล้วนะแต่ว่าคนใส่เสื้อสีแดงเนี่ย
ระหว่างที่คุณสายชนกับคุณวัด นั่งกับพื้นถนนไหม ครับนั่งอยู่
นั่งอยู่ตรงข้างตึกอะครับ มันจะเป็นเก้าอี้หรือเป็นฟุตบาทหรือเป็นอะไร
มันมีที่นั่งอยู่ตรง มันอยู่เป็นห้องเขาพอดีครับ มันมีที่นั่งอยู่ ครับมีที่นั่งนะ
ตรงระเบียงห้องเขา อ่าเขามีอ่าคุณหนึ่งก็ห้องอยู่ที่นั่น ห้องอยู่ตรงนั้น ค่ะ
อยู่ตรงนั้นพอดีเลยเขาอยู่ห้องเขาอยู่ตรงกำแพงระเบียงซึ่งตรงหลังห้องพอดี
ใช่ค่ะ คนเสื้อแดงเดินมา แล้วก็แต่พี่วัดก็มองต่างคนต่างมองครับ
มันก็ปกติอยู่แล้วถ้าคนมันมองกันอะ ใครเห็นใครเดินไปเราก็ต้องมองเขาอยู่แล้ว
แต่นี่ก็มองกันยันเดินไปเรื่อยครับยันสุดทางอะ
คุณสายชนมองไหม ผมไม่ได้มองหรอกครับ คุณวัดมอง
วัดมอง อ่าอันนี้เสื้อแดงเขาเดินมาคุณวัดนั่งอยู่มอง

อะไรถึงมองหน้าทำไมมีอะไรประมาณนี้ คือระหว่างที่มองหน้ากันเนี่ยแล้วเสื้อแดงเขาเดินพ้นไปเนี่ย เขา ไปเจอแม่บ้านของ ตึก เขาก็ถามแม่บ้านว่า เขาไปถามแม่ บ้าน ใช่ ใช่ค่ะ ไอ้นี่คือใครอะไรยังไงไปถาม เขา อ่าไอ้ นี่คือใครอะไรยังไงมันทำมองหน้าทำไม พวกที่
นั่งดื่มเบียร์อยู่เนี่ย มองหน้าเขาทำไม คุณวัดลุกเลย ใช่มันคือใคร ใช่ เขาก็ลุกขึ้นไปถามทำไม มองหน้าทำไมเออเหมือนกัน มีอะไรเขาก็เหมือนว่าจะไปเคลียร์ จะไปเคลียร์ว่าเออไม่ได้มองนะคือไม่ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย เขาลุกขึ้นไปถามไง ก็มองหน้าทำไม จะไปเคลียร์กัน ที่ที่ว่า
ที่ว่าเสื้อแดงเขาไปหาแม่บ้านเนี่ยไกลจากวงของเราไหม
ไม่ไกลมาก ไม่ไกลมากครับ แสดงว่าได้ยิน
ก็พอพอได้ยิน พอได้ยิน พอได้ยินว่าเสื้อแดงเนี่ยเขาไปถามแม่บ้านว่า
พวกพวกคุณเนี่ยคือใคร มามองหน้าเขาทำไม ใช่ ใช่
แล้วคำพูดที่คุณวัดเขาเดินไปถามไปถามเสื้อแดงตรงนั้นเนี่ย
มันเป็นเออน้ำเสียงประมาณไหนอารมณ์แบบไหนอะไรยังไง
ก็เชิงแบบ ก็อาจจะเมาเมาหน่อยหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้ไปอะไร
ก็ถามว่ามองหน้าทำไมมีอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
ทางนู้นเขาก็สวนมาเหมือนกันมั้งครับ เพราะว่าผมเห็นอยู่ไกลๆไง
จับใจความไม่ได้เพราะมองผมนั่งอยู่ไงนั่งอยู่ตรงที่เกิดเหตุ
ก็เห็นเริ่มทะเลาะกันแล้วเริ่มมี ปากเสียงกันแล้วผมก็เลย เดินไปห้าม อ่าอ่า แล้วก็เลยวิ่ง
วิ่งไปห้าม วิ่งไปดึงกลับมา เมื่อวาน แม่บ้านคนที่เสื้อแดงเขาเดินไปถามอะ
เขาให้สัมภาษณ์กับนักข่าว เขาบอกคุณวัดเดินมาถามบอก
แล้วจะมีอะไรไหมแล้วไปท้าเขาตัวต่อตัว จริงหรือเปล่า อ่า น่าจะ
นะผม เพราะว่า เพราะว่าผมนั่งอยู่ตรงนี้ไง ยังไม่ได้เดินไปทางนู้น น่าจะน่าจะจริง หรือไม่ ใช่ใช่
คือมันมีการท้าทายกันเกิดขึ้น อ่ามีการท้าทายกันเกิดขึ้น ใช่ใช่ น่าจะ
แล้วระหว่างนั้นเสื้อแดงเขาก็ ไปยังไงต่อ
ก็ผมเดินไปคว้าพี่วัดกลับมาก่อนว่าอย่าอย่ามีปัญหากัน
เขากลับมา อ่ากลับมานั่งกินเหล้าเราต่อดีกว่า ไม่ต้องมามีปัญหากันจบเขายังเด็กอยู่
แต่ทางนู้นเขาก็ไม่รู้อะไรเขาก็ขึ้นรถ เขาบอกเดี๋ยวยังไง
ไม่รู้เขาคุยกันกับเพื่อนเขาอีกคนนึงมันจะมีเพื่อนอยู่อีกคนนึง
มีเพื่อนอยู่แถวนั้น ใช่ใช่แต่คนแถวนั้นเขากลับมามาเล่าให้ฟังทีหลังว่า
มันพูดก่อนจะขึ้นรถว่าเดี๋ยวกูกลับมาจัดให้มึงชุดใหญ่
เดี๋ยวกูกลับมาจัดให้มึงชุดใหญ่ แล้วเขาหายไปนานไหม ใช่ค่ะ
ประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ ครึ่งชั่วโมง ระหว่างนั้นเราก็ยังอยู่ที่เดิม
นั่งกลับมาครับ เพราะว่าตอนตอนตอนที่เขาว่ากลับมากูจะจ่ายให้มึงชุดใหญ่เนี่ย
ทางพวกหนูว่าไม่ได้ยินหรอก ก็เลยนั่งอยู่ที่เดิม อยู่ที่เดิม
ไม่รู้เรื่องเขาไม่ได้ยินหรอกเขาเพิ่งพวกพวกเนี้ยเขาเพิ่งมาเล่าให้ฟังหลังจากจบ
เหตุการณ์แล้ว ปกติ เรานั่งดื่มนั่งอะไรกันอย่างนี้บ่อยไหมเนี่ย
ครั้งแรก ครั้งแรกหนูอยู่มาสองสามปีที่เนี่ย เพิ่งมาครับ ครั้งแรกเลย
แต่แฟนหนูว่าเพิ่งออกมานั่งครั้งแรก กลางวันเลยสิบโมงครึ่งเลย แปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่งแต่เช้าเลย ใช่ ผมเพิ่งเลิกงานกันพอดีครับ
เอารถมาคืนแปดโมงครึ่งถึงเก้าโมง ใช่ค่ะ เอาเป็นเวลาเลิกงาน
เราทำงานดึกเลิกเช้า อืมเขาหายไปครึ่งชั่วโมง ใช่ค่ะ เข้าคืน
ครับผม กลับมาก็จะเป็นตามในภาพในกล้องวงจรปิดเลย ใช่ครับ
เดี๋ยวลองดูกันอีกสักครั้งหนึ่ง ทีแรกเนี่ยเขาอยู่เสื้อแดงเนี่ย
โจทย์สำคัญคนแรกนั่นแหละ แล้วมีเพื่อนอีกคนนึง ใช่ใช่ครับ ใช่
คุยกันบอกว่าเดี๋ยวกลับมาจัดชุดใหญ่ให้
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง